น้ำเริ่มเอ่อล้นตามจุดต่างในตัวเมืองนะครับและคาดการณ์ว่า
การว่าจะไปอยู่ในระดับสูงสุด
ดังนั้นหลายจุดหลายพื้นที่ก็เสี่ยงต่อการเกิดภัยทางธรรมชาติ
ที่ต้องเตรียมรับมือแล้วก็ต้องเตรียมหาแผนหาทาง
เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ

ก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ภาพรวมเป็นอย่างไรทำไมฝนในระยะนี้มีการเปลี่ยนแปลง
ไปตกบางจุดบางพื้นที่บางพื้นที่แต่ว่าบางจุดนั้นแห้งแรง
ลูกข้าวก็ตายปลูกพืชก็ไม่สามารถให้จะเจริญเติบโตได้

คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากการ
เลื่อนที่เข้ามาของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ

ภูเขาเหล่านี้ครับเป็นปราการสำคัญในการดักเอาความชื้นเอาไว้
ดังนั้นตามภูเขาต่างเหล่านี้ก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้น
แล้วก็กลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาก็จะมีอยู่สามแนวใหญ่ที่มีการกั้นฝนเอาไว้นะครับ
เห็นตรงกลางนี้ก็คือแนวเทือกเขาที่เป็นมาจากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ไล่ลงมาจนถึงบริเวณนามแนวเขาใหญ่
ฝั่งนี้ก็เป็นแนวภูเขาที่กั้นระหว่างไทยกับลาวนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นจุดสำคัญที่น่าจับตามองนะครับ
ก็คือแนวภูเขาที่กั้นระหว่างไทยกับพม่า
ลากยั้งตั้งแต่ตอนบนลงมาจนถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ
ซึ่งตอนกลางไม่น่าเป็นห่วงเท่าไห

กั้นฝนไว้ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ส่วนปลายเนี่ยแหละครับก็คือในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่นะครับที่มีส่วนสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเป็นบริเวณที่ภูเขานั้นไม่สูงมากนักนะครับ
ดังนั้นเมื่อมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มฝนแล้วเนี่ยนะครับ
สามารถที่จะพัดเข้ามาปกคลุมได้ง่าย
ตอนนี้มรสุมก็อ่อนกำลังนะครับจึงทำให้กลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
พัดขึ้นไปทางตอนบนซะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีการเบนลงมานะครับ
ทำให้กลุ่มฝนมีการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้น
ดังนั้นในระยะช่วงที่ผ่านมา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ฝนในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับมีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่า
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น
ก็จะทำให้แนวของกลุ่มฝนนั้นมีการเบี่ยงขึ้นไปด้านบนมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ก็มีผลต่างกันไม่มากนักนะครับ
ก็จะพบว่าในช่วงวันนี้โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๔๐ของพื้นที่
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเป็นร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่แน่นอนนะครับว่าฝนเหล่านี้รวมกับฝนอื่นที่ตกตามภูเขาก็จะไหลลงมา
แล้วก็ไปกระจุกอยู่ตามจุดต่าง
ถือว่าเป็นแหล่งที่มีการสะสมปริมาณน้ำเป็นจำนวนมาก
ซึ่งทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ